ไปดูเรื่องราวของสาวใจเด็ดที่บุรีรำนะฮะ
มิจฉาชีพไปหลอกซื้อหมูห้าตัว
เอาหมูขึ้นรถปุ๊บขับรถออกไปเลยครับ
ผู้หญิงใจเด็ดเอายังไงดีกระโดดขึ้นกระบะครับ
เกาะท้ายกระบะแล้วก็ถูกมิจฉาชีพเนี่ยผลักตกลงมาจากรถ

คนร้ายทำไงรู้ไหม โยนเงินให้ ทำไงคะ
เป็นการเปิดทางแล้วก็ขับรถหนีต่อไปเลยครับ

ผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็เป็นสองสามีภรรยานะครับ
คือนายธวัชชัยกับนางสาวอรุณนะครับ
อยู่ที่บ้านหนองไสงามตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำ

ขับกระบะแคปวีโก้สีบรอนไม่ทราบทะเบียนเข้าไป

ทีแรกให้ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทก็ยกกรงหมูขึ้น
ท้ายรถกลับบอกว่าน้ำหนักกรงมันมันหนักนี่นะ
ก็หักน้ำหนักออกไปจาก หมื่นเจ็ดพัน เหลือ หมื่นห้าพัน

อ้าวจริงเขาขายยกคอกห้าตัวไม่ต่ำกว่าสามหมื่นบาทนะ
สุดท้ายคนร้ายไม่พอใจขับรถออกจากคอกหมูไปเลยครับ
บอกว่าเดี๋ยวไปตกลงราคากันใหม่แล้วกัน
แล้วก็อาศัยจังหวะนั้นเนี่ยเร่งเครื่องขับรถจะหลบหนีนะฮะ
ฝ่ายเมียเนี่ยนางสาวอรุณเห็นท่าไม่ดีก็เลยกระโดดขึ้นไป
เกาะอยู่ท้ายกระบะครับแล้วตะโกนบอกให้สามีช่วย
แต่คนร้ายไม่สนใจขับรถต่อไปนะครับ
แล้วหนึ่งในแก๊งของคนร้ายที่นั่งท้ายกระบะนั้น
ผลักเธอแกะมือเธอออกจากกระบะแล้วก็ผลักเธอตกจากรถ
แขนขาถลอกบาดเจ็บอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
จากนั้นสามีก็ขี่รถจักรยายนไล่ตามกระบะของคนร้ายไป
พร้อมตะโกนให้ชาวบ้านช่วยกันสกัดจับ
กระทั่งมีชาวบ้านออกไปยืนขวางรถคนร้ายตัดสินใจ
เอาเงินเนี่ยที่กำอยู่หวานออกมานอกรถเหมือนเอาเงินไปค่าซื้อหมู
แล้วสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บเงินทั้งหมดทั้งหมด
มาให้กับเจ้าของหมูก็ได้เพียงหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยน่าจะไม่แค่มาช่อกง
แต่เป็นการจะมาปล้นหมูนะครับ
เพราะว่าไม่อยากให้ไปก่อเหตุหลอกลวงชาวบ้านคนไหนอีกนะครับ
สุดท้ายเสียหมูไปได้เงินมาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ